ไปเสริมความปังด้วยวิธีอะไรรู้ไหมคะ สักที่มือ ค่ะ สักที่ฝ่ามือเสริมความปังค่ะคุณผู้ชม ค่ะบอกแล้วว่ายุคนี้เนี่ยนอกจากจะเสียงดีการแสดงเด่นแล้วมันก็ต้องมีที่พึ่งทางใจจะได้ปังปังปังนะโดยตั้มวราวุธหรือว่าตั้มเดอะสตาร์เนี่ยเขายอมรับกับบันเทิงไทยรัฐแบบแมนๆเลยว่าพี่ผมเนี่ยนะเป็นค่ะ โอ้โฮนี่เขา กำลังฮิตเลยเนาะเออ สายมูตัวพ่อเลยนะ เพราะที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าปังผมไปมาหมดแล้วอืม
อย่างล่าสุดค่ะก็ไปทำการสักลายมือ
แล้วก็โชว์ฝ่ามือให้พวกเราดูกันด้วยนะ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะว่ามันเป็นจุดสีแดงเนี่ยค่ะบนฝ่ามือทั้งสองข้างเลย
ตั้มเนี่ยเขาบอกว่าใครที่มีจุดสีแดงบนมือเนี่ยนะ
เขาบอกเอาไว้ว่าจะดวงดีเรียกงานเรียกเงิน
ตัวเองก็เลยไปทำการศักดิ์เพิ่มค่ะเป็นจุดที่มือนี่แหละ
เชื่อไหมคุณผู้ชมพอศักดิ์เสร็จกลับมามีงานติดต่อเข้ามาแบบรัวเลยจ้า
ทุกวันนี้โอ้โหวิ่งลอกงานกันเลยทีเดียว
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะยังรับเพิ่มได้อีกนะ
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มตั้มเขาพูดถึงความเชื่อส่วนตัว
และคุณผู้ชมจ๋าตั้งใจฟังดีๆนะคะเพราะว่าหนุ่มตั้มเนี่ยเขามีตัวเลขมาฝากกันด้วย
เสริมแบบเสริมดวงเรื่องแบบการงานการเงินอะไรอย่างนี้
ศักดิ์ปุ๊บเป็นไงครับที่เห็นทันตา

ทุกวันเลยตอนหลังก็เลยบอกว่าไม่ของานแล้วคุยกับโดม
เพราะงานตอนนี้แทบไม่ต้องนอนเลยใช่ครับทุกวัน

เรียกว่าเรานี่มูขั้นหนักมากเลยใช่ไหมคะ หนักมาก

ถึงขนาดแบบเช่ามาไว้ห้อง

นี้เขาบอกว่าสองสี่กำลังมาแล้วเนี่ยตั้มมายืนยันอีกเสียงนึง
ยังไงล่ะสี่โมงเย็นวันนี้รู้กันแน่เนาะ